พอเข้าไปนักท่องเที่ยวหนีไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะแล้วไปเจอสิ่งของบางอย่างแต่ที่มันพีคกว่านั้น
คนในผับบอกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ผมดูแลหมดนะ

คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ไปดูภาพก่อนครับ
ตรวจขนาดนี้แจ้งไปแล้ว ร้อยกว่าล้าน
คือผู้ชายเสื้อเขียวแล้วก็เสื้อแดงในคลิปใช่ไหมคะ จริง
จริงแล้วในเสียงเขาเขาพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนหนึ่ง

เพราะไม่รู้เป็นการกล่าวอ้างฝ่ายเดียวหรือเปล่า
เสียงเขาพูดไว้แล้วล่ะว่าเขาเคลียร์กับใคร

คือคลิปนี้ฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทีนี้ไม่ใช่สิต้องบอกว่าฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจ
แล้วมีเจ้าที่หมายถึงว่าคนดูแลแหละ

เจ้าหน้าที่ลักษณะไม่พอใจจะมาตรวจอะไร
มันทำให้เสียหายธุรกิจผมเนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วนะ
ก็เอามาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
ผู้ใหญ่ผมดูแลหมดผมจ่ายก่อนใคร
และยังระบุอีกว่าโอ้โหคุณผู้ชมยาเสพติดเกลื่อนพื้นเลยนะ

ทีนี้ตี๓นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตี๓
เพราะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะฝ่ายต่างของชนบุรีเนี่ย
ภาคสองรวมทั้งตำรวจสพเมืองพั
กำลังเข้าไปตรวจสอบสถานบันเทิงหรู
ย้ำว่าเป็นสถานบันเทิงหรูชื่อดังใจกลางพัทยา

คนในพื้นที่นักท่องเที่ยวจะทราบดี

มีทั้งคนไทยคนต่างชาติสองร้อยกว่าคนดื่มกินกันเต้นกันตามเสียงเพลง

เจ้าหน้าที่บอกว่าหยุดก่อนหยุดเล่นดนตรีก่อน
เปิดเพลงก่อนผมขอดูหน่อยเปิดไฟด้วย

ขอตรวจบัตรประชาชนหน่อยและขอตรวจปัสสาวะด้วย
เพื่อหาสารเสพติดในร่างกายเพราะต้องสงสัยว่าจะมีการมั่วสุมเสพยา
ระหว่างนั้นมีผู้ชายสวมเสื้อแดง

มันก็เลยกลหนวุ่นวายเกิดขึ้น

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจค้นนะ
ไปพบวัตถุคล้ายยาเสพติดตกอยู่ที่พื้นจำนวนมาก
นี่นี่ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้บางส่วนนะฮะ
ก็ตรวจยึดเอาไว้แล้วก็ส่งตรวจสอบว่าเป็นสารเสพติดชนิดใด
แต่ก็มีบุคคลที่เราเห็นคลิปเมื่อสักครู่เดินเข้ามาเจรจากับเจ้าหน้าที่
ผมเคลียร์หมดแล้วผมจ่ายเงินแล้วพูดชื่อตำแหน่งใหญ่คนหนึ่งขึ้นมาในเสียงด้วย
ทำไมถึงยังมาบุกมาจับแบบนี้
แต่เจ้าที่ไม่สนจะอ้างก็อ้างไปขอตรวจครับ
ระหว่างที่ตรวจระหว่างที่พูดคุยกันก็นักท่องเที่ยวก็พยายามจะหนีออกไป
ไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะแม้แต่รายเดียวครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ดูแลสถานบันเทิงนี้
ไปดำเนินคดี สาม ข้อหา
เปิดสถานบันเทิงเกินเวลาที่กำหนด
จำหน่ายสุราเกินเวลาที่กำหนด
ปล่อยปะละเลยให้มีการเสพยาเสพติดภายในสถานบริการ
ว่ากันไปตามกระบวนการแต่ท่านที่ถูกกล่าวอ้างกล่าวถึง
ท่านจะออกมาชี้แจงอย่างไรท่านจะพูดกับเรื่องนี้อย่างไร

ไปถึงผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นท่านไหนนะครับ
แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าผู้ชายเสื้อแดงแล้วก็เสื้อเขียวเนี่ยเป็นใคร

ได้เสียผลประโยชน์ในการเปิดสถานบันเทิงหรือไม่
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปด้วยนะคะ